พาไปที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
กู้ภัยยอมแล้วค่ะยอมเสี่ยงตายจับงูจงอ่างมือเปล่า

งูจงอางมีพิษร้ายแรงมากจับมือเปล่า
ออกแรงอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องท่องคาถาสะกดงูแบบนี้ค่ะ
คุณตอนแรกเนี่ยนะชาวบ้านเล่าบอกว่ามันไม่ยอมออกมานะคือจับยากมาก
แล้วเจ้าหน้าที่เห็นไหมต้องใช้ตะขอแบบนั้นเข้าไปเกี่ยวไปกดหัวมันก่อนนะคะ
แล้วใช้มือจับมือเปล่าจังหวะที่จับมือเปล่าเนี่ยท่องคาถาไปด้วย
สุดท้ายมันยอมให้จับอะค่ะอะไรคุณ
โอมจงอางนะจงเงยมั้งเนี่ย

อะไรคะ กลัวมันพ่นพิษใส่ตา

นี่เป็นนาทีที่ทีมงานอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์แล้วก็กู้ภัยค่ะ
ช่วยกันจับงูจงอางความยาวสักกว่าสามเมตรนะคะ
เข้าไปอยู่ในห้องเครื่องของรถเก๋งบรอน
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง
เดี๋ยวทำไมปุ้ยจะเสียงดังขึ้นมาทำไมฮะ

เดี๋ยวก็ทวงกันต่อว่ารสลินอีก

เนี่ยรถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าร้านขายเบเกอรี่
ในพื้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลแก่งหางแมว

แล้วก็ใช้มือจับหัวของมัน

งูก็เลื้อยออกมาสำเร็จแบบนี้นะคะ

ปกติจับงูจงอางใช้เวลาหลักครึ่งชั่วโมงนะ
คราวนี้เขาบอกว่าไม่ถึงสิบนาทีจับได้แล้ว

เออเราไปสอบถามคุณวันนาพันธ์เสืออายุสี่สิบเก้าปี

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปร่วมงานศพใกล้บ้าน

จู่งูจงอางเนี่ยมันเลื้อยข้ามถนน
เธอก็เลยตัดสินใจจอดรถก่อนเพื่อให้งูข้าม
งูมันข้ามไปที่ไหนล่ะคะงูมันมุดเข้ามา
อยู่ในห้องเครื่องของรถเธอแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายนะคะทีมอาสาพิทักษ์งูจันทบุรีเนี่ย
ก็ปิดกล่องพลาสติกอย่างแน่นหนา
กล่องนี้แหละให้มันเลื้อยเข้ามาเอาเลื้อยเข้ามา
จังหวะนี้ท่องคาถาไปด้วยนะคะ
สุดท้ายมันก็ไปอยู่ในกล่องแล้วก็ต้องนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ก็คงโชคดีแหละฮะงูเข้าไปในรถทะเบียนก็ชัดเจนขนาดนั้น